ถือว่าติดสถิติผู้เสียชีวิตทางถนน

เรื่องรถติดก็เป็นอันดับต้นอยู่แล้ว
ทีนี้มาตรการที่จะป้องกันไม่ให้ปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ก็มาดูเรื่องของกล้องติดหน้ารถ
เพราะว่าหลังจากที่คอปภออกมา
มีคำสั่งให้บริษัทประกันภัยลดเบี้ย ห้าถึง
ให้กับผู้ที่ติดกล้องหน้ารถ
ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็ติดอยู่แล้ว

ไปสอบถามร้านที่ขายกล้องติดหน้ารถ
บอกว่าโอ้โหพอมีมาตรการออกมาแบบนี้แล้วยิ้มเลยค่ะ
เพราะว่ายอดขายน่าจะพุ่งถึง สี่สิบ
ติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ

และกล้องสามารถปรับความสว่างได้อัตโนมัติ

สำหรับรถที่ขับตอนกลางคืน ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ
ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์ที่นิยมขับรถในเวลากลางวัน

บางส่วนเลือกซื้อกล้องแบบเลนพลาสติก
เพราะมีราคาถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท
ผู้ประกอบการธุรกิจขายกล้องติดรถยนต์เชื่อว่า

เนื่องจากประกาศของคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.มีคำสั่งให้บริษัทประกันภัย
ลดค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ทุกประเภท
ร้อยละ ห้าถึงสิบ ของเบี้ยประกันภัยสุทธิ
ให้รถยนต์ที่ติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด
ช่วยให้คนออกมาหาซื้อกล้องวงจรปิดรถยนต์กันมากขึ้น
และสามารถลดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้
ตรงนี้ผมว่ามันจะมีข้อดีหลายข้อนะครับ

ในทางกฎหมายก็เป็นในเรื่องของ
สามารถบังคับใช้ในเรื่องของวินัยการจราจรให้ดีขึ้น

ทำให้ลดในเรื่องของอุบัติเหตุน้อยลงใช่ไหมครับ
แล้วก็ในเรื่องของทางสังคมครับ
ทางสังคมก็จะช่วยในเรื่องของการ ปลูกจิตสำนึก
ให้คนที่ขับขี่ในท้องถนนน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรมีมีการบังคับจิตใจ

ประชาชนบางส่วนที่มาเลือกซื้อกล้องติดรถยนต์บอกว่า
การลดเบี้ยประกันภัยให้รถยนต์ที่ติดกล้องวงจรปิด
ช่วยให้คนอยากซื้อกล้องกันมากขึ้น
แต่ปัจจุบันกระแสการติดกล้องวงจรปิดรถยนต์

เพราะช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้ขับขี่รถยนต์
และสามารถเป็นหลักฐานทางกฎหมาย
ในกรณีเกิดอุบัติเหตุได้
ทุกวันนี้ผมว่ามันส่งเสริมตัวมันเองอยู่แล้วครับ

มันก็มีอันตราย
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
แต่ทีนี้ถ้าเรามันย่อมดีกว่าถ้าเรามีพยานให้เห็นอย่างนี้ครับ
คือมันอธิบายดีกว่าสายตาชาวบ้าน

เพราะว่าที่บ้านมีรถหลายคัน
ปัจจุบันความนิยมติดกล้องวงจรปิดรถยนต์เพิ่มขึ้นทุกปี
เพราะเป็นตัวบันทึกหลักฐานภาพถ่ายบนท้องถนน

การได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยในรถยนต์ที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดจากบริษัทประกัน
จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อกล้องติดรถยนต์
และสามารถสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบ
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน